ไก่เบตง ไก่เบตง

เป็นสัตว์ที่ เป็นสัญลักษณ์ เป็นยังไง เอ้า เดี๋ยว

เป็นสัญลักษณ์ของสัตว์ที่อยู่
สุดชายแดนใต้จังหวัดยาลา

ต้องพูดถึงเรื่องของข้าวมันไก่
ฉันเคยทานข้าวมันไก่เบตง ข้าวมันไก่เบตงเนี่ยอร่อย

ไก่เบตงเนี่ยระหว่างเนื้อกับหนังมัน
จะมีไขมันบางมันทำให้อร่อยมาก ไม่เกี่ยวแล้วไม่ เกี่ยวแล้ว แต่ไม่เกี่ยวอะไรกับนกเงือกแล้วนะ โอเค
ไก่เบตงนี้นะคะต้องมีวิธีการเลี้ยงที่ใช้ระยะเวลานานกว่าไก่ทั่วไป
ปกติไก่ทั่วไปไก่เนื้อพันธรรมดาเนี่ยเลี้ยงสักห้าสัปดาห์ก็ได้กินแล้ว
แต่ไก่เบตงเนี่ยนะคะต้องใช้เวลาถึงหกเดือนทีเดียวและที่สำคัญราคาแพงมากกิโลกรัมละสองร้อยบาท
แล้วตัวหนึ่งนี่นะคะประมาณสัก สองพัน บาทค่ะคุณผู้ชม
เดี๋ยวเราตามผู้สื่อข่าวของเราไปดูกันดีกว่าว่าไก่เบตงมันจะเป็นยังไงติดตามได้เลยค่ะ
พาลงใต้สุดสยามไปตามล่าหาพันธุ์ไก่ราคาแสนแพง กับไก่เบตง เป็นไก่พันธุ์เนื้อพื้นเมืองที่นำพันธุ์มาจากประเทศจีน เรียกว่าไก่กวางไส
เป็นไก่ที่มีต้นกำเนิดมาจากไก่พันธุ์แลนซาน ไก่เบตงถือว่าเป็นไก่ที่สร้างชื่อเสียงให้กับอำเภอเบตงจังหวัดยะลา
เพราะมีเนื้อเหลืองนุ่ม หนังกรอบ และที่สำคัญไร้ไขมัน ด้วยการเลี้ยงแบบฟาร์มเปิด และให้อาหารแบบคุณภาพ
ไก่เบตงพันแท้คุณภาพดีต้องมีหงอนสีแดงสดขนสีเหลืองทองบั้นท้ายตัดคอและขาแข็งแรง
หากโตเต็มที่บางตัวมีน้ำหนักมาก สี่ถึงห้า กิโลกรัม เฉลี่ยราคากิโลกรัมละเกือบ สองร้อย บาทไปแล้ว
โกช้างหรือนายหัสดีแซ่เยี่ยงผู้มีสายเลือดคนเบตงที่สานต่อเจตนารมณ์บรรพบุรุษโดยไม่คิดย้ายถิ่นฐานไปปักหลักพื้นที่อื่น
ผันตัวเองมาเป็นเกษตรกรผู้เพาะพันธุ์ไก่เบตงและจำหน่ายไก่เบตงมานานหลายปี
บอกว่าไก่เบตงที่มีคุณภาพต้องผ่านการดูแลเป็นอย่างดี เลี้ยงด้วยระบบเปิด ให้อิสระแก่ไก่ให้เขาได้เดิน
ส่วนอาหารก็เลี้ยงด้วยข้าวโพดและข้าวสวยสุก จึงจะได้ไก่ที่มีเนื้อเหลือง นุ่มลิ้น หนังเคี้ยวกรุบกรอบ
และมีกลิ่นหอมที่เป็นลักษณะพิเศษของไก่เบตง
แต่กว่าจะเลี้ยงให้โตได้เต็มวัยออกมาขายได้ก็ต้องใช้เวลานานถึง หก เดือนค่ะ
ไก่เบตงเนี่ย ช่วงอายุหนึ่ง หนึ่งถึงสามเดือนขนจะน้อยมาก ยิ่ง มันจะทำให้เหมือนกับไก่ไม่สมบูรณ์อย่างเงี้ย
แต่จริงไม่ใช่นะนี่เป็นสายพันธุ์เขาเลย
ก็คือถ้าขนมันจะเต็มวัยก็เข้าเดือนที่ห้าเดือนหกเนี่ยขนมันจะเต็มวัยก็สวยมาก
ต้องเน้นเลยว่าไก่เบตงนี่เป็นสีทอง
เนื้อกรอบ

นุ่ม เนื้อนุ่มแล้วก็มีรสชาติของไก่
ไม่เหมือนไก่ทั่วไปที่ใช้ฟีดเอาจะจืดๆ

หนังกับเนื้อเนี่ยไม่มีมันแทรก
เพราะว่าหนึ่งไก่เนี่ยผมเลี้ยงแบบธรรมชาติ
กลางวันนี้เขาก็ไปหากินเองมั่ง
ไปกินหญ้ากินผักเงี้ย
ส่วนอาหารที่ผมใช้เนี่ยคือผมเน้นข้าวโพดกับข้าวสวย
หุงหุงข้าวหุงข้าวแล้วก็คลุกกับข้าวข้าวสด

ไก่เนี่ยถามว่าสะอาดมากก็คือเขากินเหมือนเรานะ
ความนิยมไก่เบตงที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ขณะที่ปริมาณไก่เบตงพันแท้ไม่เพียงพอ
ทำให้ล่าสุดตัดสินใจปรับพื้นที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ไร่
ที่ตำบลตาน้อแมเราะอำเภอเบตง
เปิดเป็นฟาร์มเลี้ยงไก่ครบวงจรระบบเปิด
คือเลี้ยงตามธรรมชาติเพื่อรองรับตลาดโดยตรง
ขึ้นแทนเป็นฟาร์มไก่เบตงพันธุ์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แห่งแรกที่ใหญ่ที่สุด
โดยเริ่มเลี้ยงรุ่นแรก แปดร้อย ตัวใช้เวลา หก เดือน
ได้ไก่น้ำหนัก สองจุดสองถึงสองจุดห้า กิโลกรัม
จำหน่ายเป็นไก่สับราคาเฉลี่ยตัวละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
และมีโอกาสขยับแตะตัวละ สองพัน บาทได้เลยทีเดียว
หากอยากกินไก่เบตงพันแท้ก็ต้องมาเบตงค่ะ
จะได้กินไก่รสชาติหวานเนื้อนุ่มไม่เหนียวหนังอร่อย
แต่หาร้านที่ทำเมนูอาหารจากไก่เบตงที่อำเภอเบตงตอนนี้ค่อนข้างยากค่ะ
เพราะกว่าจะเลี้ยงให้โตเต็มวัยก็ใช้เวลานาน
ปริมาณการเลี้ยงก็ลดลงไม่คุ้มค่าแก่การลงทุน
ด้วยราคาเมล็ดข้าวโพดและข้าวสุกที่นำมาเลี้ยงมีราคาสูงขึ้นมาก

ทำให้ปัจจุบันกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า
กำลังเสนอจัดตั้งหมู่บ้านไก่เบตง
เพราะหากอยากกินไก่เบตงพันแท้ตามแบบฉบับดั้งเดิม
ก็ต้องมาลองที่เมืองเบตงเท่านั้นค่ะ